ล่าสุดมีโปรแกรมออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
ว่าเธอจะมาร่วมสนุกอย่างไรบ้าง
ที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
โปรแกรมจากฝ่ายจัดนะครับที่ออกมาจากการประชุมร่วมกันนะครับ
โดยจะเปิดตัวซิงเกิลที่สามหรือว่าเพลงชุดที่สามนะครับ

เป็นเพลงที่ยังไม่เคยแสดงที่ไหนนะครับแล้วก็ยังไม่มีให้ฟังเลย
จะเป็นครั้งแรกในไทยนะครับก่อนคอนเสิร์ตใหญ่ด้วย
เน้นย้ำนะครับนี่คือการแสดงครั้งแรกสำหรับเพลงโชนิจิที่ ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้ไปกันได้เลยนะครับ
ในศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับครับ
รายละเอียดมีเพิ่มเติมนะครับว่านอกจากซิงเกิลหลักใหม่แล้ว
ก็ยังจะมีการเปิดตัวชุดยูนิฟอร์มใหม่ของซิงเกิลที่สามครั้งแรก
ในประเทศไทยที่ฟุตบอลคิงส์ครับด้วย
ซึ่งในสองซิงเกิลที่ผ่านมานะครับก็จะมีชุดยูนิฟอร์มประจำซิงเกิลนั้น
อย่างล่าสุดที่เห็นบนหน้าจอนี้ก็คือชุดหลักนะครับอยู่ในฟอร์มหลักในซิงเกิลที่สอง
ของเพลงคุกกี้เสียงไทยที่โด่งดังกันในขณะนี้นะครับสีสันสดใสครับ
จะมีการถ่ายทอดสดทางหน้าจอโทรทัศน์เป็น
ครั้งแรกในประเทศไทยด้วยนะครับผ่านทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบ
ก็ชมกันสดก็ได้ทุกแพลตฟอร์มครับ
หากมีการเปิดเผยที่ชัดเจนนั้นก็จะนำข่าวสารมาแจ้งให้ทราบ
ตอนนี้เหล่าบรรดาโอตะพอทราบชัดเจนแล้วก็ซื้อบัตรไปชมกันได้เลยนะครับ
สุดท้ายแล้วทุกคนเป็นคนไทยเหมือนกันมาร่วมชมร่วมเชียร์ฟุตบอลแมชนี้กันครับ
เน้นย้ำโปรแกรมทางหน้าจอครับ ยี่สิบสอง มีนาคมนะครับ สอง คู่ที่เห็นครับ
คนชนะก็จะผ่านเข้าไปเล่นในรอบชิงชนะเลิศนะครับวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม
เป็นคู่ที่สอง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีส่วนผู้แพ้นะครับจะเล่นนัดชิงที่สาม สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที